ดูอีกปัญหาหนึ่งนะฮะก็เกี่ยวขึ้นเกี่ยวกับการค้าขายเหมือนกัน
มีร้านอาหารร้านหนึ่งที่นนทบุรีนะครับคนที่เขาไปกินข้าวที่ร้าน
เขาบอกว่าเขาถูกที่ร้านเนี่ยทำร้ายนะถึงขั้นเอาโทรศัพท์มือถือเนี่ยมาฟาดใส่หน้านะ
คนที่ร้องเรียนบอกว่าแม่ของเธอโดน สืบเนื่องมาจากแม่มากินข้าวร้านนี้
กินเสร็จปุ๊บคุณเข็มมาสอนสี่โมงเย็นแม่ก็เช็คบิน
แล้วแม่ก็เดินไปอีกร้านนึงแต่จอดรถไว้ที่ร้านเดิมนั่นแหละ
แล้วมาเอาอีกทีก็ประมาณสี่ห้าทุ่ม มันก็เลยมีปัญหาเกิดขึ้น อืม
ตอนนี้แจ้งความไปแล้วนะฮะนี่ฮะแต่ก็อยากจะขอความเป็นธรรมหน่อยว่าเออ
เรื่องราวเนี่ยตกลงแล้วผิดหรือไม่ผิดอะไรยังไงหรือว่าใครจะรับผิดชอบ
เพราะคดีมันไม่คืบอ่าเดี๋ยวนะฮะฟังความสองฝ่ายกันแล้วกันนะครับ
เราจะตรวจสอบให้นะครับผู้ใช้ทวิตเตอร์คนนี้นะครับเธอโพสต์นะครับ
บอกว่าแม่เนี่ยนี่ฮะมีภาพของคุณแม่ด้วย ถูกโทรศัพท์มือถือเนี่ยทุบเข้าที่ใบหน้า
จนเป็นแผลบาดเจ็บแบบนี้นะครับไปแจ้งความแล้วแต่คดีไม่คืบ
เธอเล่าผ่านทวิตเตอร์นะ บอกว่าแม่ของเธอไปกินข้าวที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งนะฮะ
ใช้สิทธิ์ จ่ายคนละครึ่งนะฮะที่รัฐเขากำลังมีอยู่นะครับ
ที่แถวนนทบุรีนะฮะร้านอาหารแถวนั้นนะครับ
หลังจากนั้นก็เรียกเก็บเงินตอนช่วงสักประมาณสี่โมงเย็นของวันเสาร์ที่ผ่านมา
แล้วแม่ก็เดินไปกินต่ออีกร้านหนึ่ง
รถเนี่ยยังจอดอยู่ที่ร้านเดิม
แต่เธอบอกว่าแม่ก็ไม่ได้ตั้งใจหรอก
บังเอิญแม่ลืมกุญแจรถเอาไว้ในร้านด้วย

รถก็เลยจอดทิ้งไว้ที่ร้านอาหารของร้านแห่งแรกนะครับ

กลับถูกเจ้าของร้านกับเชฟของร้านมาต่อว่า

สุดท้ายแม่เธอถูกโทรศัพท์มือถือฟาดเข้ามาจนบาดเจ็บนะฮะ
นี่ฮะเข้าตรงหน้าผากตรงนี้เลยตรงใบหน้านะครับ
นี่เห็นไหมตรงคิ้วด้วยนะครับ เราก็พยายามติดต่อไปยังหญิงสาวเจ้าของทวิตนะครับ
แต่ยังไม่สามารถติดต่อได้นะฮะ ถ้าอยากจะชี้แจงอะไรเพิ่มเติมก็บอกมาได้นะครับ
แต่เราติดต่อไปยังฝั่งของเจ้าของร้านที่เกิดเหตุนะครับ
ได้คุยกับ ภรรยาของเชฟนะแล้วก็เป็นเจ้าของร้านด้วยนะครับ
ชื่อว่าคุณเอ็กซ์ก็แล้วกันนะเราคุยกันทางโทรศัพท์นะฮะ
เธอบอกว่าอย่างนี้ในมุมของทางร้านนะ ถ้าทางเผื่อของคุณแม่แล้วก็คุณลูก
อยากจะชี้แจงเพิ่มเติมก็บอกเราได้นะครับ
ทางฝั่งร้านเนี่ยเขาบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นวันเสาร์ที่ผ่านมา ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน
ลูกค้าคนนี้นะครับที่ลูกสาวบอกว่าถูกทำร้ายจนบาดเจ็บเนี่ย
มาทานอาหารที่ร้านมาคนเดียว แล้วสั่งเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มาดื่มด้วย
มาสักประมาณบ่ายสาม หลังจากนั้นเรียกพนักงานมาเช็คบินตอนบ่ายสี่
แล้วลูกค้าคนนี้ก็เดินออกจากร้านไปและลืมกุญแจรถเอาไว้ที่ร้านจริง
รถก็จอดอยู่ที่ลานจอดรถของร้านนะครับ
พนักงานร้านก็เก็บเอาไว้ให้ก็กล่าวเออเดี๋ยวลูกค้าคงมาเอานั่นแหละ

คุณเอ็กซ์ซึ่งเป็นเจ้าของร้านด้วยเป็นภรรยาของเชฟด้วยสามีเป็นเชฟนะฮะ
ก็เลยโทรไปหาตำรวจ ถามตำรวจว่าจะเอายังไงดีอะรถของลูกค้าเนี่ย
หรือว่าตำรวจจะเอารถของลูกค้าไปเก็บไว้ที่สถานีตำรวจก่อนได้ไหม
เผื่อเขาจะมาตามนี่มันก็ดึกแล้วนะครับก็ประสานกับตำรวจคุยกันอยู่ประมาณชั่วโมงนึง
ตั้งแต่ร้านปิดตอนสี่ทุ่ม จนห้าทุ่มคุณเอ็กซ์บอกว่ากำลังโทรคุยกับตำรวจอยู่นะ
เจ้าของรถก็เดินกลับมา แล้วก็มีลักษณะคล้ายกับเมามาแล้วนะฮะ
บอกว่าเออลืมกุญแจรถไว้คุณเอ็กซ์ก็เลยแจ้งตำรวจในสายเพราะคุยสายค้างอยู่
บอกว่าเจ้าของรถมาแล้วค่ะคือไม่เป็นไรแล้วค่ะ
ตำรวจก็เลยขอคุยกับเจ้าของรถก็ส่งสายให้คุย
สักพักนึง ได้ยินเจ้าของรถพูดออกมาประมาณว่าลืมกุญแจรถเอาไว้ที่ร้าน
แต่บังเอิญเนี่ยเดินไปนั่งดื่มต่ออีกร้านนึง

เพราะว่าร้านที่ไปต่อไม่มีที่จอดรถ
สรุปแล้วเธอก็เลยเอ้า อย่างนี้เนี่ยมาจอดรถค้างอยู่ที่ร้านเธอ เจ็ดแปด ชั่วโมงเนี่ย
แล้วลูกค้าคนอื่นมาเขาก็จอดไม่ได้ที่จอดรถมันมีจำกัด
บางโต๊ะเป็นโต๊ะจองอะ มาถึงไม่มีที่จอดรถอะ
อย่างนี้เธอก็เอ้ามันก็ไม่เป็นธรรมกับเธอสิ คุณเอ็กซ์ก็เลยคุยกับลูกค้าคนนี้นะฮะ อืม
หลังจากที่วางสายจากตำรวจกันเรียบร้อยนะครับบอกว่าเออตกลงแล้วเจตนาของคุณมันมียังไงกันแน่
ค่ะ คุณตั้งใจลืมหรือว่าคุณลืมจริงจริง อ่า
แล้วไปร้านนู้นไม่มีที่จอดรถก็เลยตั้งใจลืมจอดรถทิ้งไว้ที่ร้านนี้
มันยังไงกันแน่สุดท้ายก็เลยมีปากเสียงกัน
เธอบอกว่าพนักงานของร้านกับสามีของเธอซึ่งเป็นเชฟ
ก็เลยมาแยกนะแยกให้ออกจากกันนะครับ
แล้วสามีของเธอเนี่ยกับพนักงานเนี่ยก็เดินไปส่งลูกค้าคนนี้ขึ้นรถ
บอกว่าจังหวะนั้นมันก็ชุลมุนวุ่นวายอะนะก็ไม่รู้ว่าอยู่ดีลูกค้าหญิงคนนี้มีบาดแผลเกิดขึ้นที่ใบหน้ายังไง
เพราะว่าร้านปิดแล้วไฟมันก็มืดหมดแล้วนะครับมารู้ข่าวอีกทีนึงก็คือ
พนักงานที่ร้านมาบอกว่ามีคนไปโพสต์ในโซเชียล เธอก็เลยไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่สถานีตำรวจ
เพื่อเป็นหลักฐานแล้วว่าเหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้

คุยที่ผู้หญิงนะคะให้เขาคุย
ดื่มดื่มดื่มเยอะเหมือนกันนะคะเขาก็พูดทำนองว่าพูดกับตำรวจนะคะ
ว่าอะไร จอดไม่ได้เหรอจอดแค่แป๊บเดียว เขาลืม
ก็เลยพูดว่าพี่คะ เอ็กว่าไม่ใช่ลืมแล้วล่ะค่ะเพราะว่าเนี่ยพี่
ตั้งแต่สี่โมงเย็นจนถึงห้าทุ่มอะ มันมันไม่น่าจะใช่

ได้ นะคะเอก็เลย
เซฟก็มาดึงที่ผู้หญิงออกก็คือแยก แยกสองฝั่งออก นั่นแหละค่ะ
เออเราก็อยากค้าขาย แต่พี่จอดทีเจ็ดชั่วโมงอย่างเงี้ยหกเจ็ด
แปดชั่วโมงอย่างเงี้ยเสียโอกาสในการขาย
เหมือนกัน แต่ถ้าวันนั้นเออลูกค้าเงียบ

ทั้งสองฝ่ายต่างฝ่ายต่างก็แจ้งความเอาไว้ เพราะฉะนั้นก็เลยนัดให้มาเจรจากันวัน
พรุ่งนี้นะครับสิบนาฬิกาที่สพบางศรีเมือง
นี่นะฮะเรื่องนี้นะครับเราตรวจสอบให้แล้วนะครับ